เขาลง คลิปเหตุการณ์ เพจเดิมเลย
แต่คราวนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวชาวไทยที่ยังเป็นเด็กและเยาวชน
ส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือ
พวกเธอทั้งหมดถูกหลอกไปทำงานให้เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
นะครับซึ่งวอรูมหรือว่าศูนย์ของแก๊งคอร์เซนเตอร์พวกนี้
อยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชา
เธอก็ขอความช่วยเหลือมาทางญาติญาติทางฝั่งไทย
เขาก็ประสานจนสุดท้ายเนี่ยตมฝั่งกัมพูชา

แต่ตอนนี้ยังติดอยู่ในฝั่งของพื้นที่ของกัมพูชา
ของเจ้าหน้าที่ฝั่งนั้นยังไม่ได้รับการช่วยเหลือให้กลับมาถึงไทยได้
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือทางฝั่งไทยเนี่ยว่ายังไงเนี่ย
ช่วยประสานแล้วก็พาพวกเธอกลับบ้านหน่อย
เพราะหลายคนตอนนี้เครียดมากบางคนซึมเศร้านะฮะ
บางคนก็ โอ้โหต้อง ยาก็ใกล้จะหมดอย่างนี้
มีอาการมีโรคประจำตัวต่างนานา
นี่ฮะสุดท้ายก็เลยส่งคลิปนี้มาทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนะฮะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองก็โพสต์เอาไว้
บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มหญิงสาวชาวไทย
ต้องการขอความช่วยเหลือเธออยู่กันทั้งหมดสิบห้าคน
ถูกหลอกให้มาทำงานเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์นะ
ที่ทำงานก็อยู่ที่ฝั่งกัมพูชา
หลายคนนอกจากจะถูกในจ้างทำร้ายร่างกายแล้ว

ตอนนี้ตมที่กัมพูชาเนี่ยช่วยเหลือมาแล้ว
แต่ยังติดอยู่ที่ฝั่งตมของกัมพูชาสัปดาห์กว่าแล้ว

แล้วไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไป

บางคนไม่มียาแล้วยาหมดแล้ว

บางคนอาการซึมเศร้า อยู่ที่นี่มีอาหารให้กินแค่วันละสองมื้อ ไม่มีน้ำให้ดื่มด้วย
คนที่มีโรคประจำตัวต้องกินยาต่อเนื่อง

โอ้โหนี่ดีนะยังใช้มือถงมือถือยังถ่ายคลิป

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทราบเรื่องตรงนี้นะครับ

วีดีโอคอลกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ติดอยู่นะฮะ

นี่ฮะคือน้องเล่าว่าอย่างนี้ฮะ
น้องบอกว่าน้องเนี่ยถูกหลอกให้ไปทำงาน
เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่กัมพูชา

เขาบอกเขาจะให้ไปทำงานขายสินค้าเธอก็ทำตามคำแนะนำทุกอย่างนะครับ
ตอนที่สมัครงานเสร็จเรียบร้อยนะมาเจอคนที่จะพาไปทำงาน
สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกส่งตัวข้ามแดนไปฝั่งกัมพูชา
เธอก็แอบติดต่อกับพี่ชายกับญาติญาตินะให้ทำเรื่องช่วยเหลือนะครับ
แต่ตอนนั้นก็ช่วยกันไม่ทันเธอก็ถูกส่งตัวเข้าไปทางฝั่งกัมพูชานะครับ
พอไปถึงที่ทำงานเนี่ยที่เป็นศูนย์บัญชาการของพวกนี้เนี่ย
แล้วก็ให้เธอเนี่ยสวมรอยเป็นพนักงานธนาคารโทรไปหลอกคนไทย
เธอบอกเธอก็รู้นะ ว่ามันคืองานแก๊งคอร์เซนเตอร์ต้องหลอกคนไทยด้วยกันเอง
แต่เธอไม่รู้จะทำยังไงก็จำใจต้องทำเพราะถ้าไม่ทำจะถูกทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะ เธอต้องหลอกให้คนไทยเนี่ยโอนเงิน มาให้
ซึ่งคนที่ได้เงินก็คือพวกกลุ่มในทุนจีนนะฮะ
ยอดที่เธอต้องทำคือต้องทำให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ถ้าทำไม่ได้จะถูกทำร้ายร่างกายถูกตบถูกทุบถูกใช้เก้าอี้ฟาด
แล้วถูกว่า ถูกขู่ว่าจะขายให้กับแก๊งซื้อขายอวัยวะอีก
เธอก็เลยต้องทำเธอบอกเธอกับเพื่อนเนี่ยหวาดกลัวมากนะฮะ
ทนทำงานอยู่เกือบหนึ่งเดือนความเป็นอยู่ก็ยากลำบากนะ
กินอยู่อย่างลำบากเงินที่บอกจะให้ก็ไม่ได้
เงินเดือนที่บอกจะได้เท่านั้นเท่านี้ เคราะห์ดีที่ญาติของเธอเนี่ย
ตอนนั้นรู้ข่าวแล้วตอนที่เธอกำลังถูกส่งจะข้ามแดนไว้แล้วประสานขอความช่วยเหลือ
แต่ช่วยกันไม่ทันเนี่ยค่ะญาติเขายังประสานขอความช่วยเหลือต่อ
สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถประสานไปยังตมฝั่งกัมพูชา
แล้วตมกัมพูชาก็บุกมาช่วยได้เมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์
แต่จนถึงขณะนี้พวกเธอยังอยู่ในความดูแลของตมกัมพูชา
ผ่านมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนี่ฮะหลายวันแล้วยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แล้ว
ยังถูกกักตัวอยู่ ในสถานที่ที่มันไม่ต่างกับคุก
อยู่มาเกือบสัปดาห์ยังไม่มีวี่แววจะถูกส่งตัวกลับฝั่งไทย
อีซ้อขยี้ข่าวสอง เพื่ออยากให้คนที่ทราบข่าวเนี่ย ค่ะ
ช่วยประสานให้ทางฝั่งไทยเนี่ยมาช่วยพวกเธอหน่อย
อยากกลับบ้านมากหนูอยู่นี่หนูทรมานมาก ไปจากจังหวัดอะไรครับ
หนูอยู่สุรินทร์ค่ะ แล้วก็ฝากถึงคนไทยที่กำลังจะโดนหลอกหรือโดนหลอกมาแล้วก็คือเตือนเพื่อนด้วย ว่า มิจฉาชีพทุกวันนี้ที่มันมาทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นตำรวจ เอ่อธนาคาร Shopee Lazada ขนส่งกสทช เออ แล้วก็มีแอปดูดเงินด้วยพี่ตรงเนี้ย อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะประสานข้อมูลไปยังท่านเจ้าหน้าที่
ให้ไปช่วยเหลือประสานต่อกันให้นะฮะ

มีเรื่องสำคัญที่ทีมข่าวของเราก็ถามน้องเขาว่า
เอ๊ะแล้วเบอร์โทรของคนไทยต่างเนี่ยมันได้มายังไง

คอร์เซ็นเตอร์ทางฝั่งนู้นแล้วโทรหาคนไทยแล้วหลอกคนไทย

น้องบอกว่าก็ฝั่งไทยนี่แหละมีคนไทยนี่แหละ

ก็ขายเบอร์โทรขายข้อมูลให้กับพวกกลุ่มในทุนชาวจีนนี่แหละ

คุณชูวิทย์เคยเคยมาเปิดเผยอยู่ นะ